ดิฉันเป็นคนเปิดประเด็นเองบันเทิงไทยรัฐระเบิดฟอร์มค่ะ
สำหรับคู่จิ้นนะคะคุณแอนดริวและคุณพลอยเชอร์มานที่ฉันนำเสนอ
ข่าวไปนะคะว่าศุกร์ที่แล้วเท่านั้นคุณผู้ชมโอ้โห เจอตัวแล้ว

อันนี้ฉันก็พูดเองเลยนะคะ ตรงๆว่าก็คือความมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กกันเนี่ยแหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าคนเชียร์เยอะมากจริงคุณผู้ชม
คนเชียร์แบบโอ้โหในไทม์ไลน์เยอะแล้วแบบอยากให้คู่นี้เป็นแฟนกันจริง
ซึ่งแม้นะคะว่าจะมีคนโทรไปสัมภาษณ์ผู้จัดการส่วนตัวคุณพลอยเชอร์มาน
บอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ไม่จริงเพราะว่าคุณพลอยโสดอยู่แต่เขาสนิทกันนะคะ
แต่เมื่อวานนี้เตชบุญคือผู้จัดการของคุณพลอยเชอร์มานชื่อคุณโน๊ตนะคะ
พาทีมมาสวัสดีปีใหม่บันเทิงไทยรัฐของเรา
ดิฉันก็เลยไปเมาส์มอยมากับทีมนี้ล่ะเขา

ผู้จัดการบอกว่าจริงคุณพลอยเขาก็ไม่ได้อะไรนะ

แต่ว่าเพื่อนรวมไปถึงผู้จัดการพี่หลายคนก็เชียร์
เพราะว่าคุณพลอยกับคุณแอนดิวเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ
เวลาเขาแท็กกันนู่นนั่นนี่มันน่ารัก

ณจุดนี้นะคะอาจจะออกตัวแรงไปหน่อย

วาเลนไทยก็ได้หรือละครสักเรื่องก็ดีนะคะก็ขอเชียร์กันต่อไป
แต่ว่าอนาคตจะเป็นคู่จริงหรือจะเป็นคู่จิ้นแค่ในมโนของพวกเรา
เราก็ยังเชียร์อยู่ คือถ้ามีงานออกงานคู่กันเนี่ยอย่างน้อย
เราจะได้ไปจับสังเกตอาการเขาหน่อยนะว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกัน
มุ้งมิ้งจริงหรือเปล่านะคะ